พูดถึงเรื่องเครียดค่ะตอนนี้ใครหลายคนก็เครียดสองอย่าง
เมื่อไหร่โควิดจะไปและอีกอันหนึ่งค่ะเมื่อไหร่จะถึงวันที่สองพฤษภาคม
นะคะวันก่อนค่ะเจอหมอไก่พพาธินีนะคะบอกว่าใจเย็นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เอาเป็นว่าอดใจรอไปอีกสักหน่อยจะได้มีเวลาคัดเฟ้นเลขเด็ดกันนะคะ
ก็เน้นย้ำนะคะ สอง พฤษภาคมนี้เรามาเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะคะ
ส่วนเรื่องสถานการณ์นะคะการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะหมอไข่บอกด้วยนะคะว่า
ตามหลักโหลศาสตร์พี่หมอไก่ศึกษามาแล้วนะคะว่าหลังดวงดาวย้ายนะคะ
ทุกอย่างจะดีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม มันตรงกับลอตเตอรี่ออกเลยนะเชอรี่
จะยังไงนะคะไปฟังหมอไก่พพาธินีเปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ
ในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ามีดวงดาวที่มันมีความรุนแรงเนี่ยโคจรอยู่นะคะ
อย่างดาวอังคารเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในราศีมังกรแล้วมันเขาเรียกว่ามันเบียนกับดาวเสาเดิมในดวงเมือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งดาวอังคารเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่สิบห้าวัน
เพราะฉะนั้นสถานการณ์หลังจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมมันก็น่าจะเริ่มดีขึ้นผ่อนคลายมากขึ้น
ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังมีปัญหาอยู่แต่มันจะเบาลงมากกว่านี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดิฉันจะคำนวณเลขออกมานะคะคำนวณออกมาในช่วงของวันที่สองพฤษภาคมนะคะว่าเลขตัวไหนเนี่ยที่จะนำโชค
นะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนึง

ไม่ สบายใจก็ หนักใจกันมากขึ้นแหละไม่ได้หมายถึงสถานการณ์โควิดนะไอ้ ตัวเลขเนี่ย นะคะอืมโอ้ค่ะ โอ้โหไม่เป็นไรนะคะสองพฤษภาคมอย่างที่บอกกัน ไปนะคะก็ติดตามทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ รวมไปถึงข่าวสารต่างๆค่ะก็อยู่กับบ้านเนี่ยแหละค่ะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันไปนะคะ ค่ะ ค่ะ
รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ

ราศีนะคะดวงดีแม้ในช่วงวิกฤตของบ้านเมืองแบบนี้

เขาบอกว่ามีถึงห้าราศีด้วยกันนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมอไก่ย้ำเลยนะคะว่า
ทั้ง สิบสอง ราศียังไงก็ตามแต่ต้องดูแล

ไม่งั้นก็อาจจะไม่ปลอดภัยอยู่ดีนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
ฟังให้ดีนะก็คือจะมีราศีสิงศ์ราศีพิจิกราศีธนูราศีมังกรแล้วก็ชาวราศีมีน
ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่แบบว่าไม่มีปัญหาเลยคือมีปัญหามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
บางคนเนี่ยอาจจะได้ไปทำงานใหม่หรือว่าอาจจะมีการย้ายแผนกนะคะ
หรือว่าต้องเจออุปสรรคก่อนแต่ว่าผ่านไปได้อย่างแน่นอน

ราศีอื่นเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าทำบุญแต่ที่สำคัญตอนนี้สิ่งที่แบบว่าสำคัญมาก
ก็คือกำลังใจและความอดทนใช่ค่ะ

ถูกต้องนะคะกำลังใจและความอดทนนี่จะช่วยเราได้นะคะ

โอ้โหจริงดวงดีเมื่อปีที่แล้วเนาะ
จริงก็ทุกราศีที่หมอไก่บอกเลยนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังล้างมือบ่อยแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ